คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่มีการจับกลุ่มประธานบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะ
นายเปรมชัยพร้อมของกลางเป็นซากเสือดำ
คือมีการเข้าไปล่าสัตว์ป่าโดยการละเมิดกฎหมายนะคะ
วลีเด็ดหลายวลีก็ถูกกลับมาอีกครั้งว่า
คนไทยถ้ารวยทำอะไรก็ไม่ผิดคุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น
คือเรื่องนี้คนจับตามองมากว่าขอสักทีเถอะ
ที่บอกว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเนี่ย

แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้จะวัดใจเจ้าหน้าที่รัฐกันได้จริงหรือเปล่าว่า
จะทำได้จริงอย่างที่เคยออกปากเอาไว้ไหม
เรื่องนี้มาวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

คนที่ติดตามข่าวของคุณเปรมชัย
อยู่ในภาวะใกล้เคียงกันทั้งนั้นนะครับ
อึดอัด หงุดหงิด เจ็บใจ โมโห
บางคนบอกว่าดูไปความดันขึ้น ดูไม่ไหว ทำไมต้อง ต้องเป็นคนระดับนี้แล้วไป
ทำอย่างนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเปรมชัยเป็นอีกหนึ่งบทเรียน
หนึ่งอุทาหรณ์ที่บอกว่า
ถึงจุดหนึ่ง คนไทยประกาศให้รู้ว่า
คนไทยไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
คนไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกอยู่ในสภาพ กล้ำกลืน
มองเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคม

ในกระบวนการยุติธรรมมาหลายระดับหลายเรื่อง
ก็เป็นอย่างที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า
คนไทยชินกับคำว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
เราอยู่กับความอึดอัด เราอยู่กับความเจ็บใจ
เราอยู่กับความเครียด
สังคมก็ไม่รู้จะทำยังไง
วันหนึ่งสังคมมีออนไลน์เข้ามา
ทุกคนมีมือถือทุกคนมีที่ระบายออก
ทุกคนมีไลน์ทุกคนหลายคนมีเฟซบุ๊ก
สิ่งที่เขาระบายออกออกมานั้นพลั่งพลูออกมา
เป็นการเป็นการบอกเป็นสัญลักษณ์ว่า
คนไทยจะไม่ยอมให้มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
เรื่องแบบนี้เคยมีในอดีต
แต่ว่าคนก็ไม่รู้จะไประบายยังไง

พอมีสังคมออนไลน์เกิดขึ้น
เราก็ได้เห็นว่าคนคิดยังไงกับเรื่องเหล่านี้
ช่องทางการสื่อสารโลกออนไลน์เนี่ยมันชัดเจนขึ้น
ฉะนั้นความเหลื่อมล้ำที่ว่า

คนมีตำแหน่งใหญ่โตทำอะไรก็ไม่ผิด
คราวนี้ครับ จะได้เวลาพิสูจน์
หลายคดีที่ผ่านมา

ถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องคดี ทายาทกระทิงแดง

คนมีความรู้สึกว่าประเทศนี้
คนมีเงินย่ำยีกฎหมาย
ไม่ยอมอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
พยายามจะหลีกเลี่ยง
พยายามจะเหยียบย่ำทำร้ายจิตใจคน
ฉะนั้นพอมีเรื่องของคุณเปรมชัยเกิดขึ้น
เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่
เป็นอารมณ์ของสังคมที่เขาบอกว่า
เขาต้องจับตามองเรื่องนี้
แล้วอย่าว่าอารมณ์ของสังคมเลยครับ
ดูอารมณ์ของสื่อสารมวลชนสิครับ

ข่าวใหญ่ที่สุดคือข่าวนี้
ให้พื้นที่กับข่าวยาวมากแต่ละช่อง
เพราะสื่อคิดตรงกันว่านี่คือเรื่องใหญ่ล่ะ
แล้วถ้าดูหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
ทุกฉบับพาดหัวแนวเดียวกันหมด

นานนานทีหนังสือพิมพ์จะพร้อมใจกัน

ปกติแต่ละวันเนี่ยบอกข่าว
เขาก็จะชั่งน้ำหนักแล้วก็ไม่ตรงกันหรอก
ข่าวนี้ดีข่าวนี้ใหญ่กว่าข่าวนี้
หรือว่าควรจะเอาข่าวนี้พาดหัวแทนข่าวนี้

ทุกคนมีความเห็นมีอารมณ์เดียวกันว่า
นี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศ

ถ้าบุคคลระดับที่มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านทำอย่างนี้
แล้วพยายามจะหลีกเลี่ยงกฎหมาย

โดยไม่คำนึงว่าสิ่งที่ต่อสู้นั้นเนี่ย
จริงอยู่ครับต่อสู้เพื่อความอยู่รอด
แต่ให้คำนึงถึงจิตใจคนด้วยว่า
หลักฐานที่เห็นกับสิ่งที่คนพูด
กับสิ่งที่ทนายความพูดนั้น
คุณย่ำยีจิตใจคน
คุณไม่คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของคนที่บริโภคข่าว

ฉะนั้นเรื่องนี้

คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องเดินให้ตรง
ใครเดินเอียงเสียคนครับ
ว่าท่านไปใช้กฎหมาย
รับใช้อภิมหาเศรษฐี

ฉะนั้นเท่าที่ดูเมื่อวานเนี่ย
แต่ละคนว่ายังไงกันบ้าง

นายกรัฐมนตรีท่านบอกว่า
ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมาย
ต้องถูกลงโทษให้ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐ
ช่วงแรกนั่นให้ข้อมูล
ท่านคงไม่ได้ข้อมูลอะไรมาก

ว่าอย่าเพิ่งไปปรักปรำใคร
แต่ว่าพอหลังจากนั้นไม่นานท่านก็ตั้งหลักกลับลำได้
ท่านก็บอกว่าเมื่อเป็นคดีความ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการเหมือนคดีทั่วไป
ผิดเป็นผิด ไม่ต้องกังวล
มาคนสำคัญอีกคนนึง
อธิบดีกรมคุ้มครองสัตว์ป่า
ชื่อคุณธัญญาเนติธรรมกุล
ท่านบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องตามกระบวนการยุติธรรม
ไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ฉะนั้นถ้าฟังคนที่เกี่ยวข้อง สามสี่ คนนี้

โดยประสบการณ์การทำข่าวของผมสี่สิบกว่าปีเนี่ย
เวลาเจอเรื่องอย่างนี้ตอนแรกก็ขึงขังมากแต่ละฝ่าย
พอนานไปนานไปมีเรื่องใหญ่เรื่องอื่นมากรบ
นานไปนานไปเรื่องนี้ก็ถูกลืม

พอลานหย่อนก็จะเป็นปัญหา
และเมื่อนำสู่เข้ากระบวนการยุติธรรม
ก็จะเป็น ก็จะมีปัญหาว่าไม่เป็นอย่างที่สังคมคาดคิด
ฉะนั้นเรื่องนี้โลกออนไลน์จะต้องทำงานต่อ
ผมเห็นมีเพจบางเพจหลายเพจเขาบอกไม่รู้ว่าเขาจะก่อติดเรื่องนี้
ถึงขั้นว่า บางเพจเนี่ยเขาเปิดเผยออกมานะ
ว่าช่วงที่ชุดแรกเข้าไปบุกตรวจเนี่ย
มีเสียงการเจรจากันด้วย
มีการเจรจากันเหมือนกับว่าจะให้ผลประโยชน์
แล้วปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไป
มีการเจรจากันเรื่องผลประโยชน์
มีการพูดคุยกันเรื่อง คล้ายกับติดสินบน
เดชบุญครับที่เจ้าหน้าที่ ชุดที่ไปจับกุมตรวจจับกุมเนี่ย ไม่เอาด้วย
ถ้าเอาด้วยเรื่องนี้ก็ไม่เป็นข่าวจบ
เพราะเขาไม่เอาด้วยเขาไม่เล่นด้วยและเขาซื่อสัตว์ต่อวิชาชีพเขา

ฉะนั้น จึงต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่ไปบุกตรวจ และไม่โอนอ่อนผ่อนปลนตามข้อเสนอ
มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์ว่า ผู้นำทีมบุกตรวจค้นจับเนี่ย ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยนะครับ
ชื่อวิเชียรชินวงศ์ ตำแหน่งเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ด้านตะวันตก คนนี้ครับ
แล้วในโลกออนไลน์เขาก็เปิดเผยไปขุดคุยมาต่ออีกว่า
ในช่วงเวลาห้าปี ที่มีตำแหน่งอยู่ตรงนี้
เขาได้ดูแลผืนป่าสัตว์ป่า
และก็ได้ทำงานเชิงรุกไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆมาแล้วหลายเรื่อง
แล้วเขาก็ย้อนกลับไปดูท่านดูในจอนะ
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลา
คุณวิเชียนเคยบุกจับขบวนค้าไม้พยุงส่งนายทุนข้ามชาติ
แล้วตอนนั้นก็เจอนายทุนติดสินบน
แต่เขาไม่ด้วยไม่เอาด้วย

สุดท้ายก็ตกเป็นผู้ต้องหา

ได้ไปจัดการรวบนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสจมุกดาหาร
รายนั้นก็เข้าไปลักลอบล่าสัตว์

นักการเมืองท้องถิ่นใหญ่เหมือนกัน

สจเมืองกาญจนบุรี ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
ไปบุกรุกผืนป่ามรดกโลก
คุณวิเชียนเนี่ยไปตามยึดคืนมาได้หนึ่งร้อยหกสิบไร่
นี่ของสจผู้ทรงอิทธิพลของเมืองกาลนะ
แล้วล่าสุดก็คือสี่กุมภาหกหนึ่ง
นำทีมบุกตรวจจับเปรมชัยกรรณสูตร

คนนี้ทำงานหนักมากมีภาพบางภาพ

ถ้าถ้าให้ดูได้นะครับ
ยืนหลับอยู่คารถเลยครับ
ไม่ได้นอนสองคืนคนที่เนี่ย
เอาเอาภาพเอาภาพขวามือขยายใหญ่มานิดอ้าวนี่ล่ะ

คนถ้าไม่ง่วงจริงไม่หนักติง

สะท้อนถึงการทำงานหนัก

ในจังหวะที่เราอาจจะแคลงใจเจ้าหน้าที่คนของรัฐ

เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาเอาจริงครับ
เรามีความหวังขึ้นเยอะกับเรื่องนี้

คอสชรัฐบาล

มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
นายกพูดหลายหนเรื่องความเหลื่อมล้ำ
โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำทางด้านกระบวนการยุติธรรม
คอสช จึงตั้งคณะปฏิรูปประเทศ
แล้วต่อมากลายเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
เรื่องหนึ่งที่พูดกันมากและบรรจุไว้ในแผนชัดเจนคือ
ต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้ได้
จึงมีคณะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่คุณอัชพร เป็นประธาน
อัชพรจารุจินดาเป็นประธาน
แล้วก็แยกย่อยออกมาเป็นคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
เพราะตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมคืองานสอบสวน
ฉะนั้นถ้าดูตามนี้
คราวนี้จะได้พิสูจน์ว่ากระบวนการยุติธรรมที่อยู่ในแผนปฏิรูป
จะเห็นความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าไม่พูดถึงซะเลยเดี๋ยวก็จะไม่เป็นธรรม
แล้วก็ไม่ให้กำลังใจท่านตำรวจ
ผลตรวจศรีวราก็ประกาศชัดเจนเรื่องนี้ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
ใหญ่มาจากไหนไม่สำคัญ
ท่านอาจจะไม่ได้พูดประโยคนี้แต่แปลความอย่างนั้น
แล้วล่าสุด ได้ขอหมายสารแล้วไปบุกตรวจ ค้นบ้านของคุณเปรมชัยกับพรรคพวกแล้วครับ
ล่าสุด เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง
อันนี้ก็เพื่อจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม

คนไทยหวังว่าเรื่องนี้ ลานจะไม่หย่อน
คนไทยหวังว่านี่จะเป็นคดีตัวอย่าง
และจากนี้ไปพอกันที คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
พอกันที คนไทยรับไม่ได้อีกแล้วครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายเจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่จะสามารถ
ก้าวข้ามคำปรารบตรงนี้ไว้ได้ไหม

ถ้ามีเงินฟาดหัวใครก็ได้ ฟาดหัวกฎหมายก็ยังได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมรวมถึงก็ต้องให้กำลังใจคุณวิเชียนด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกจำหน้าเขาให้ดีต้องจำไว้ให้ดี
อย่าให้เขาต้องเงียบหายไปหรืออย่าให้มีเหตุการณ์อะไรมากระทบกับเขาจากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
เพราะว่าเขาก็ถือว่ามีจุดยืนหนักแน่นในการที่จะต่อสู้
เพื่ออนุรักษ์ผืนป่าแล้วก็รักษากฎหมายด้วย
แบบนี้ต้องชื่นชมแล้วก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยนะครับ